แต่ก่อนอื่นนะครับเรื่องของในโลกโซเชียล
ในช่วงนี้ใครก็ก็ติดโซเชียลกันสังคมก้มหน้าแป๊บนึงคุยแป๊บนึงก้มหน้าแป๊บนึงคุยแป๊บนึงก้มหน้า ก็แชร์โลกโซเชียลเยอะนะ ถูกต้องเพราะฉะนั้นในโลก

เดี๋ยวมาดูว่าเวลาเขาสอนในการร้องเพลงกับออกท่วงท่ามันเป็นยังไงครับ
เพลงนี้เป็นยังไง
ใครเขาอาจจะคุ้นกันน้องใบตอง

สำใดอายกะทิม

ผมไม่กล้าพูดว่าสำเนียงผมไม่ได้

จนน้องหนูคนหนึ่งแล้วก็คุณครูท่านหนึ่งเขามาซ้อมร้องซ้อมรำเพลงนี้
ไปดูภาพหน่อยเดี๋ยวก่อนไม่ใช่น้องใบตองไปดูภาพของคุณครูกับนักเรียนกัน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวนิดาแก้ววังปานะคะ
วันนี้ก็จะหนูจะพามาสอนคุณครูเต้นค่ะ
เมื่อที่อายบอกลา
ไป คนเด้อบอแมนควายก็เสียใจ เสียใจทำแบบนี้นะคะ เสียใจทำแบบ อะมือที่ อ่า เสียใจแบบนี้นะคะ เสียใจแบบนี้นะคะ
ปาดน้ำตาแล้วก็ยังไงปาดน้ำตาแล้วก็ลงมาเป็นเสียใจ
อย่างนี้นะคะ ดูโอ้โหคือผมทำถูกไหมเนี่ย ไม่ถูก ทางนี้
ช่วยมาสอนเอาดีทางนี้ไม่ได้เลยให้คุณครูสอนเหรอ น้องคนนี้นี่ไงแล้ว
เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าน้องคนนี้คือใครนะครับนี่คือเด็กหญิงวันนิดาแก้ววังปานะครับ
หรือว่าชื่อเล่นก็คือน้องจิ้งหรีด จิ้งหรีดขาววงเทวันหรือเปล่า โอ้โหเสียงจิ้งหรีดมากเลย
ไม่ใช่นะน้องจิ้งหรีดนะครับเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองของโรงเรียน
บ้านท่าสาราประชารังสรรค์ตำบลท่าสาราอำเภอมันจากคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ส่วนหญิงสาวที่เห็นอยู่นี้คือเป็นคุณครูก็ชื่อว่าคุณครูสุกัญญา พื้นผัดนะครับ

ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยแล้วครับ
คุณครูเขามีชื่อเล่นนะครับว่าครูยุ้ย
ก็บอกว่าสนิทกับลูกศิษย์ตัวน้อยคนนี้มาก
เพราะว่าสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ

ไม่ใช่เลยครับสอนวิทยาศาสตร์ให้แก่น้องจิ้งหรีด

น้องจิ้งหรีดเนี่ยก็จะมาชวนคุณครูร้องเพลงเป็นประจำเลยแหละครับ
ล่าสุดครูยุ้ยนะครับก็ชวนลูกศิษย์ตัวน้อยมาบันทึกคลิปวีดีโอเอาไว้
ก่อนที่จะนำมาเผยแพร่ในโลกโซเชียล
เนื่องจากทราบว่าผู้ปกครองเนี่ยนะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
เขาจะพาน้องจิ้งหรีดย้ายโรงเรียนไปศึกษาต่อที่จังหวัดพิศนุโลก

เพราะฉะนั้นมาอัดคลิปวิดีโอกันไว้
จะได้แบบเอามาเปิดดูให้หายคิดถึงครับ
คลิปที่เผยแพร่ไปก็มีหลายคนชมว่าน้องน่ารักค่ะ
แล้วก็บอกว่าครูให้การสนิทกับนักเรียนดีอะไรอย่างนี้ค่ะ

โอ้โหฟังแล้วเศร้าเลยนะ

ไปกับทางผู้ปกครองไปเรียนต่อที่พิศนุโลก
ก็เลยบันทึกภาพความประทับใจกันเอาไว้นะครับ

พอโพสต์ลงไปแล้วได้ข้อความที่เป็นกำลังใจเพียบเลย

คุณครูยุ้ยก็บอกว่าบันทึกเอาไว้ในชั่วโมงที่ไม่มีการเรียนการสอน
ซึ่งปกติน้องจิ้งหรีดก็มักจะแวะเวียนมาเล่นที่ห้องพัก

พักเป็นไม่ได้ก็มาหาคุณครูเล่นอยู่นั่นแหละ
โอ้โหตอนพักทงพักเที่ยงก็มาจนคุณครูไม่ได้ทานข้าวเลยครับ
ก็ร้องเพลงกับน้องไปเต้นกับน้องไป
ก็อิ่มอกอิ่มใจแล้วแหละ นั่นแหละครับเพลงแบบนี้นะไปลองร้องกัน
ดูนะครับ ฮักซำใด อายกะทิม เอ่ออายกะ ลองฝึกเต้นกันดูได้นะคะ อายก็ทิม

แล้วแต่คุณเถอะก็น่ารักอะคุณ

ระหว่างคุณครูกับนักเรียนกับลูกศิษย์เนาะ
สมัยเรียนเราก็อาจจะมีความผูกพันแบบนี้

ใครที่ได้เห็นคลิปแบบนี้ก็อาจจะนึกย้อน
ไปสมัยเราเป็นเด็กเหมือนกันนะ

ค่ะเอามาดูภาพเปรียบเทียบกันหน่อยระหว่างของจริง original นะคะกับน้องจิ้งหรีดกับคุณครูค่ะ อ่าดูดูดู นี่นี่นี่ เหมือนไหมล่ะ

เป็นเรื่องที่มันฮือฮาในโลกโซเชียลนะ

ใช่หนังจีนเนี่ยพาเพิ่ม
มาหมดเลย
เอาล่ะไม่แน่น้องจิ้งหรีดโตมาก็อาจจะเป็นนักร้องก็ได้นะ
เสียงดีเสียงดีต้องให้การสนับสนุนนะคะ